แต่ปรากฏว่าพอเช้าวันรุ่งขึ้น

มันจะเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเล่นลับอะไรหรือเปล่า

นี่ค่ะเหลือแต่ความว่างเปล่า เหลือแต่ความว่างเปล่าจริง ครับ
คุณผู้ชมเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สักคันไหมล่ะหลังคายังไม่เหลือเลยน่ะ

ไปหมดเลยจริงค่ะติ๊กต๊อกเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะ
คือมันเคยมีนะร้านนี้แต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว
มีแต่เศษเหล็กสังกษีโครงสร้างอีกหน่อยนึง
แล้วเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้เขาบอกว่าเอารถมาซ่อมไว้เมื่อเมื่อวาน
กลับมาเอารถวันนี้ร้านหายวาด
ช็อกแล้วก็งงแบบสุดเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมีคนมาคอมเมนต์เพียบ
บางคนก็บอกว่าเออพี่ร้านยังไม่เปิดหรือเปล่า
คอมเมนต์ที่ฉันไปอ่านก็โอ๊ยไปเรื่องแบบลี้ลับเลยอะ
เอ๊ะร้านมีแค่เราเห็นคนเดียวหรือเปล่าคะ
คนอื่นไม่เห็นหลายคนไปรออัปเดตว่าร้านหายไปไหน

ก็กลัวเหลือเกินว่ารถมอเตอร์ไซค์ของฉันเนี่ยฉันเป็นคน
แต่มอเตอร์ไซค์ฉันหายไปแล้วใครเอาไป
ร้านปิดปรับปรุงหรือว่าย้ายไปเปิดชั่วคราวที่ไหนหรือเปล่า
อันนี้หลายคนอยากรู้
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะมีอยู่คนนึงมาคอมเมนต์ไง
บอกว่าร้านนี้เขาปิดปรับปรุง
แล้วย้ายไปเปิดตรงหน้าร้านครัวอีหลีอยู่ตรงข้ามหอบ้านสุขสบาย
ห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตร

แต่เราก็ต้องไปถามเจ้าของคลิปค่ะ
คุณธนวัลทายบุญมาเป็นนักศึกษา
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนคืนวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมที่ร้านแต่ว่าตอนนั้นไปซ่อมดึกแล้วอะพี่

หนูก็บอกว่าเออพี่เดี๋ยวหนูมาเอารถช่วงเช้านะ
แต่พอมาตอนเช้าตกใจสิ
ร้านเหลือแต่ฝาหลังคาหายไปอะ
แล้วอย่างหนึ่งมอเตอร์ไซค์หนูจะใช้ขี่ไปเรียนมันหายไป
ก็เลยโพสต์คลิปนี้ค่ะแต่ทีนี้
โอ้โหคุณดูสิมันโล่งไปเลยจริงนะ
เขาก็เดินเดินเดินเดินไปดูรอบไปเจอป้ายป้ายหนึ่ง

ก็เลยโทรไปถามค่ะทีนี้ตอนโทรไปถามเธอจะได้คำตอบว่าอะไร

ขับรถมากับเพื่อนแล้วก็เอ๊ะมันหายไปไหนแบบ
ไม่ได้หายแค่รถแต่แบบหายไปหมดเลย
คือเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะย้ายร้านก็เลยตกใจค่ะ
เราก็เลยตอนตอนที่ถ่ายคลิปลงค่ะยังไม่ได้
ยังไม่ได้แบบว่ารู้ว่าร้านเขาย้ายไป
แต่เราก็แบบตกใจงงแล้วก็แบบเอ้ย
ที่สุดนะตอนที่โทรไปถามเบอร์ที่เขาติดอยู่ตรงกำแพงร้านเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าร้านย้ายไปย้ายไปห่างจากจุดนี้ห้าร้อยเมตร
ร้านก็เลยถามน้องน้องจะมาเอารถที่ร้านที่ย้ายมาใหม่

น้องเขาก็เลยบอกว่าเออพี่มาส่งหนูที่เดิมได้ไหมคะ
ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วหนูยืนรออยู่ค่ะ
ก็ได้โล่งใจไปนะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีร้านอยู่จริง
แต่ว่าเขาย้ายไปแหมแล้วตอนสี่ทุ่มที่เอารถมอเตอร์ไซค์ไปให้เขาทำ

ใครบอกเลยเหรอว่าแบบคุณลูกค้าครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะร้านเราจะเขยิบไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร
คืนนี้เราจะลื้อร้านแล้วนะครับคุณลูกค้าฮะ
เออเดี๋ยวจะเอารถคุณลูกค้าไปอยู่ที่ร้านใหม่นะครับ

แค่ข้ามคืนลูกค้าก็ตกใจสิฮะ